เวียดนามก็ปฏิเสธมาแล้วทีหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้นะครับเราลองสอบถามดูว่ามีความจริงมากน้อยแค่ไหน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยโทรไปหาพี่ซิโก้ด้วยตัวเองนะครับ
เจ้าตัวบอกว่าอยู่ระหว่างการเดินทาง

ตอนสักประมาณช่วงบ่ายได้
แล้วก็คงกลับมาแล้ววันนี้คงถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาค่อยคุยกัน

คือโทรไปถามว่าสรุปเรื่องนี้จริงไหม
ถามแค่นี้แล้วพี่ซิโก้บอกว่าตอนนี้อยู่บาหลี

แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาไทยมาคุยกัน ค่อยคุยกัน
แสดงว่าไม่ได้ปฏิเสธว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้นะครับ
ดังนั้นมีข้อเสนอไปน่าจะจริงแน่นอน
แต่ว่าเรื่องค่าเหนื่อยที่บอกว่าโอ้โหเดือนละสามล้านห้าแสนบาท

ถือว่าเยอะมากก็ตรงนี้ต้องไปไล่เช็คกัน

แต่ว่าก็ไม่ได้จ่ายค่าเหนื่อยมากกว่าที่ไทยจ่าย
เหมือนกับชีวิตรอบข้างดีดูแลครอบครัวดี
มีบ้านให้มีรถให้อย่างนี้นะครับ ใช่ครับ สวัสดิการดี

เพราะว่าพี่ซิโก้จะมีทีมงานประมาณสักสิบกว่าคนได้ นะครับ ค่ะ

เดี๋ยวก็ต้องดูนะครับว่าสุดท้ายจะมีความจริงมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าเว็บไซต์นะครับสื่อของเวียดนาม
ที่ไม่ใช่เว็บไซต์หลักนะครับแต่ก็น่าเชื่อถือได้
มีการเสนอบทสัมภาษณ์ของทางด่วนเย็นดึก
ซึ่งเป็นรองประธานสมาคมฟุตบอลของเวียดนาม
ซึ่งคนนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในวงการฟุตบอลเวียดนาม
ที่สามารถที่จะสั่งการหลายอย่างได้
แล้วก็เป็นคนที่บทบาทสำคัญในการที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลของเวียดนามด้วยซ้ำไป
ชี้เป็นชี้ตายชี้ขาดได้ คือเคยร่วมงานกับพี่ซิโก้มาก่อนสมัยที่อยู่ฮองอัญญาลาย
ก็บอกว่าออกปฏิเสธกระแสข่าวดังกล่าว
คือเขาเนี่ยมีอำนาจพอที่จะให้สัมภาษณ์นะว่าเป็นรองประธานไง
เขาก็บอกว่าไม่เคยแผนที่จะเจรจากับพี่ซิโก้แต่อย่างใด
แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ส่วนผลงานของพี่ซิโก้นะครับกับการท่าเรือจากที่ลาออกเมื่อวานนี้นะครับ
การท่าเรือลงเล่นเกมไทยลีก
หลังจากที่ก่อนหน้านี้พี่ซิโก้คุมเนี่ย

ท่าเรือนะครับบุกไปเยือนพัทยาโดยมีเจเด็ดวีล่ากลับมาคุมทีมอีกครั้ง
นาทีแรกท่าเรือนำหนึ่งศูนย์เลยครับจากลูกยิงของโชซิมา

ปันพันพงศ์ปิ่นกองเปิดฟรีคีให้กับทศพลลาเทศ

ได้ สอง ประตูขึ้นนำจากนั้นนาที ยี่สิบเจ็ด เอเลสดอลเลาะทำฟาวล์ทางมิลอสสโตยาโนวิชนะครับผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษ รับ
พลาดเหนือชั้นมากครับไล่มาหนึ่งต่อสอง แต่ว่าการท่าเรือครับพวกเขาก็มาได้ประตูทิ้งห่างอีกนะครับนาทียี่สิบเก้าปันพันพงศ์เปิดฟรีคิกแล้วปฏิวัติคำใหม่นะครับรับบอลตกพื้นถูกทศพลลาเทศ
จิ้มเข้าไปสองประตูนะครับกองหลังไปเติมขึ้นมาเนี่ยครับ
ไปอยู่ตรงจุดที่บอลตกไปพอดีครับสามต่อหนึ่ง
ดูมุมนี้อีกครั้งนะครับหลังประตูนะครับเป็นความผิดพลาดของปฏิวัติเลยนะครับ
จากนั้นในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก
มงคลสกัยนะครับไปโดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกครับ
จากจังหวะที่ไปปะทะใส่ทางมีโชคมหาสารนุกูลครับ
แล้วก็นี่ครับมีจังหวะจุดโทษนะครับ
นาทีเจ็ดสิบสองเอเลียสนะครับไปทำฟาวอีกแล้วครับ
ทำฟาวอเล็กซานเดย์เยฟสติชนะครับ
ผู้ตัดสินเป่าจุดโทษแล้วเจ้าตัวลุกขึ้นมายิงเอง

ก่อนที่พันนาชนะบุตรครับจะจ่ายให้กับทางโชซิมา
ชิปลูกนี้เข้าไปครับการท่าเรือหนี

เซโกโซเรสยิงปิดเกาะให้กับการท่าเรือชนะ

ประเดิมนัดแรกของเสื้อเด็ดในการกลับมานะครับ
แล้วก็หยุดสถิติไม่ชนะใครเจ็ดนัดในลีกของท่าเรือลงได้
ส่วนพัทยาเสียสถิติไม่แพ้ใคร

พัทยานี้ถึงจะเป็นทีมเล็กแต่ว่าเหนียวนะครับ
ก่อนหน้านี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบไม่แพ้ใครมาเก้าเกม

ราชบุรีครับแพ้บุรีรัมยูเนเต็ดศูนย์ต่อสอง

เข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์ไปเรื่อยนะครับ

เลื่อนการแข่งขันแต่ว่าฝนตกหนักน้ำขังสนาม

เกมคู่ของเทโรก็ไม่ได้เตะเหมือนกัน
นะครับเจโรกับเชียงรายก็ฝนตกหนักนะครับ
สนามอยู่แถวเส้นวิภาวดีเรานี่แหละนะครับ ครับ